ท่านผู้ชมครับสองวันที่ผ่านมาการอภิปรายทั่วไปรัฐบาลโดยไม่มีการลงมติก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ
ทีนี้ก็ต้องจับตาเรื่องของการยุบสภาหรือการเลือกตั้งครั้งใหม่ที่จะเกิดขึ้น
ล่าสุดวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาน้ำมนตรีวันนี้ให้สัมภาษณ์หลายรอบนะฮะ
เจอนักข่าวหลายที่ รอบแรกเนี่ยให้สัมภาษณ์หลังไปเป็นประธานวันครบรอบ สิบห้า ปีวันสถาปนากอรมน.
ถึงกรณีที่ภาคฝ่ายค้านที่อภิปรายทั่วไปสองวันที่ผ่านมาเนี่ย
มีอยู่หัวข้อหนึ่งก็คือเรียกร้องให้ยุบกอรมน ที่มักถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง
พลเอกประยุทธ์บอกว่าอยากให้กลับไปดูว่ากอรมนตั้งขึ้นมาเมื่อไหร่
และกอรมนทำผิดอะไร ต้องการเห็นประเทศเกิดความอลหม่านหรือ ถึงต้องการให้ยุบ
นี่ฮะทีนี้พอเรื่องของการยุบสภาจะยุบเมื่อไหร่อย่างไรนะครับ

แต่ก็เลยถามนักข่าวกลับบอกเอ๊ะแล้วคุณเกิดวันไหนล่ะ
นักข่าวบอกเกิดสิบเจ็ดธันวาคมโอ้โห อีกไกลเลยนะฮะ
ตู่ก็เลยบอกไม่เป็นไรถ้างั้นเอาไว้ยุบคราวหน้ากันแล้วกัน
เกิดสิบหกธันวานะนักข่าวนะฮะ คือ หมดวาระครบสี่ปีของ ของสสของสภาชุดนี้ก็คือยี่สิบสามมีนาคมนะครับทุกผู้ชมครับ ค่ะ
ผู้สื่อข่าววันนี้เจอพลเอกประยุทธ์อีกครั้งนะฮะที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับ
ก็เลยได้ถามเพิ่มเติมเรื่องการจัดทำบัญชีโยกย้ายนายทหารในช่วงกลางปีนะฮะบัญชีโยกย้ายกลางปี
ต้องไปสอบถามทางกกตนะครับว่าถ้าเป็นรัฐบาลในช่วงรักษาการจะสามารถทำได้มากน้อยขนาดไหน
ส่วนการย้ายทหารที่เกี่ยวข้องกับความบกพร่องจนทำให้เรือหลวงสุโขทัยอับปางกลางทะเลเนี่ย
ตอนนี้ผลสอบยังไม่เสร็จต้องดูหลายด้านประกอบกัน
ท้ายสุดแล้วต้องกู้เรือขึ้นมาตรวจสอบ
เพราะนั่นคือหลักฐานสำคัญที่จะบอกได้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
พรรคฝ่ายค้านก็อภิปรายเรื่องนี้เยอะนะครับ
วันนี้นายกก็ ดูอารมณ์ดีเป็นพิเศษนะครับผู้สื่อข่าวบอกนะครับ
ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะวันนี้มีสอสอหลายคนที่ ยื่นใบลาออกจากพักเก่า
เพื่อมาอยู่กับพักรวมไทยสร้างชาติหรือเปล่า
หนึ่งในนั้นก็คือคุณอนุชานาคาสัยนะครับยื่นใบ ลาออก จากสสแล้วก็สมาชิกพรรคพลังประชารัฐ การ จัด การเจริญพระ พุทธมนต์
เพื่อไปอยู่กับพักรวมไทยสร้างชาตินะฮะ
นี่คุณอนุชาตอนนี้เป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกด้วยนะครับ
รายงานข่าวบอกว่ามีคุณอิทธิพลคุณปลื้มด้วยนะฮะลาออกจากพรรคพลังประชารัฐนะครับ
ล่าสุดยืนยัน ว่าไม่ย้ายไปพักเพื่อไทย ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่พันเปอร์เซ็นต์
คุณอิทธิพลบอกสองพันเปอร์เซ็นต์ โอ้โห
แต่ทางฝั่งคุณสนทยาคุณปลื้มทางพี่ชายเนี่ยไปเพื่อไทยค่ะนี่ฮะ
คุณอิทธิพลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมบอกว่าจะขอทำงานกับบิ๊กตู่ต่อนะฮะ
เพราะฉะนั้นก็มีแนวโน้มว่าจะไปอยู่ที่พักรวมไทยสร้างชาตินะครับ
คุณสัมพันธ์เลิศนุวัฒน์วันนี้ก็พาลูกสาวนะฮะ
ลาออกจากพักพลเมืองไทยที่ตั้งขึ้นมากับมือ
ไปสมัครเป็นสมาชิกพักรวมไทยสร้างชาติเหมือนกัน
พักเพื่อไทยนะครับวันนี้ลงพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
ซึ่งสุดสัปดาห์นี้เนี่ยจะไปถึงห้าจังหวัดนะฮะ
วันนี้วันแรกนะฮะคุณอิงแพทองทานชินวัฒน์หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย
เปิดเวทีปราศัยในสามอำเภอของจังหวัดอุบลราชธานี
อำเภอสามเวทีเลยวันนี้ เวทีแรก
วัดม่วงเดียดหลวงพ่อลีที่อำเภอตรการพืชผลจังหวัดอุบลรัชธานีนะครับ
ไปต่อที่โรงเรียนมัธยมเดชอุดมที่อำเภอเดชอุดมนะครับช่วงบ่าย
ปิดท้ายไปปราศัยช่วงเย็นเปิดเวทีที่ศาลากลางเก่าที่อำเภอเมืองนะฮะ
มีคนมาฟังปราศัยอย่าง เนืองแน่นนะฮะสำหรับเวทีของพรรคเพื่อไทยที่ภาคอีสานที่อุบลในวันนี้
ทักษิณชินวัตร สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวอุบลทุกคนเด้อ มื้อนี้ดีใจหลายได้กลับมาเยี่ยมพี่น้องชาวอุบลอีกครั้งเด้อ คิดฮอดกันบ่ คิดฮอดพ่อใหญ่บ่ คิดฮอดคุณอาบ่

บอกว่าคิดฮอดพี่น้องชาวอุบลหลายแท้
พรุ่งนี้พักเพื่อไทยจะไปเปิดปราศัยที่จังหวัดอำนาจริง
แล้วก็ร้อยเอ็ดด้วยนะครับส่วนวันอาทิตย์นะครับ
จะไปที่กรสินแล้วก็ขอนแก่นนะครับ
คุณแพทองทานบอกว่าทันทีที่พลเอกประยุทธ์ยุบสภา
พักเพื่อไทยจะเปิดนโยบายที่เข้มข้นเพิ่มเติมนะฮะ
โดยเฉพาะนโยบายแต่ละจังหวัดเนี่ยจะชัดเจนมากขึ้น
เพราะแต่ละพื้นที่มีปัญหาแตกต่างกัน
ส่วนกรณีที่มีสวบางคน ออกมาบอกเอาไว้ล่วงหน้า

เพราะยังไงสวก็ไม่โหวตเลือกนายกของพักเพื่อไทย
คุณอิ๊งแพทองทาน บอกว่าต้องขอบคุณมาก
ถือว่าเป็นการช่วยพักเพื่อไทยหาเสียง
ทำให้ประชาชนเนี่ยได้ประจักษ์ชัดมากขึ้นว่าทำไมถึงต้องปิดสวิตช์สว วิจารณ์ไปถึงตัวคุณอิงด้วยนะคะว่ายังอ่อนประสบการณ์เกินไปสำหรับวงการการเมืองอะค่ะ การที่คอมเมนต์เรื่องอายุเป็นคอมเมนต์ที่เชยแล้วนะคะเราสามารถพูดก็ได้ว่าหกสิบเจ็ดสิบ แก่ไปเด็กไปถ้าเราเราพูดกันอยู่แบบนี้มันเป็น มันเป็นความคิดเห็น
สร้างสรรค์นะคะแล้วก็หันไปดูทั่วโลกด้วยนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างผู้นำแต่ในในในแต่ละที่เนี่ยอายุเท่าไหร่กันบ้างนะคะไม่ต้องผู้นำการเมืองอย่างเดียวผู้นำบริษัท ผู้นำต่างๆมากมายของไทยก็เหมือนกันเด็กเก่งๆก็เยอะมากๆอันนี้อย่าคอมเมนต์แบบนี้อีกเลยค่ะมันเป็นคอมเมนต์ที่ ไม่สร้างสรรค์และก็แสดงถึงวุฒิภาวะ

วันนี้แกนนำพักแล้วก็ครอบครัวศิลปะอาชา
เปิดปลาใสที่อำเภออูทองนะฮะ

จะขอเป็นผู้สืบสารเจตนารมณ์ของคุณพ่อ

ที่พัฒนาจังหวัดสุพรรณบุรีมาก่อนใคร
พร้อมกับขอให้ชาวสุพรรณเลือกพักชาติไทยพัฒนาแบบ